ผู้ชมครับการเมืองไทยวันนี้นะฮะช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
เรียกได้ว่าเข้มข้นอย่างมากมาก ใช่ค่ะห้าวันแล้วนะเหลือห้าวัน
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาบอกเขาโอ้โห เขาตื่นเต้นกันหรือยังไง
มันกลายเป็นตกใจไปเลยทีนี้ค่ะภาพของสะพานพระรามแปด
นี่เห็นไหมฮะ ยิ่งใช้คำว่ายิ่งมาก นี่นะครับที่มีการโอ้ที่แรก
อะไรยังไงสุดท้ายนี่คือการยิงเลเซอร์นะฮะ ยิงเลเซอร์ขึ้นสะพานพระรามแปด
นี่ฮะมีคนเขาเห็นกันเยอะนะครับอย่างเพจการตลาดวันละตอนเนี่ย
ก็โพสต์เลยบอกนี่ครั้งแรกในไทยเลยนะ ที่สะพานพระรามแปดถูกนำมาใช้โฆษณา
มีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย
เขาใช้สะพานพระรามแปดเป็นพื้นที่เป็นป้ายหาเสียงได้เหรออย่าง
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรนี่เป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อของเสรีรวมไทย
อดีตกรกตก็โพสต์ บอกยิงเลเซอร์เป็นข้อความหาเสียงบนอาคาร
หรือทรัพย์สินราชการเนี่ยถูกไหม ถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยแล้วพบว่าป้ายนี้
เป็นการยิงเลเซอร์นะเพื่อที่จะหาเสียงเนี่ยมันผิดกฎหมาย
เกี่ยวกับเรื่องของขนาดป้ายหรือเปล่า หรือสถานที่ราชการมีหน่วยงานราชการ
ต้องอนุญาตเนี่ยอนุญาตอย่างถูกต้องไหม
นี่นะฮะ ถูกถูกตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยพบว่าการยิงเลเซอร์ตรงนี้เนี่ย คำถามเพียบ
มีผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพักรวมไทยสร้างชาตินางสาวทิพานันสิริชนะ
นี่เห็นไหมฮะ อืม อ่าแล้วเป็นแถวยาวลงมานะ มั่นคง มั่งคั่ง
คือคุณทิพานันที่โพสต์เอาไว้เนี่ยโพสต์ถึงสี่ภาพนะฮะ
ที่บนสะพานพระรามแปดนะครับทั้งหมดสี่ภาพมีชื่อมีเลขมีโลโก้พัก
นี่เห็นไหม คุณทิพานันเนี่ยโพสต์เองเลยนะครับ
เป็นการฉายโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็ยิงเลเซอร์ขึ้นไป
ชวนกาเบอร์ยี่สิบสองที่สะพานพระรามแปด คำถามตามมาทันทีว่า
ทำได้ไหม อ่าแล้ว สถานที่ตรงนี้เนี่ย
เป็นสถานที่ราชการเขาอนุญาตให้ใช้เป็นพื้นที่ทำแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไร
ตรวจสอบไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับสะพานพระรามแปดนะครับ
นี่คุณคุณอ้นทิพานันนะ ตอนที่โพสต์เอาไว้นะสี่ภาพ
บอกชัดเจนเด่นชัด สะพานพระรามแปด รวมไทยสร้างชาตินี่เห็นไหมฮะ
นี่ไงอันนี้คืออันนี้คือที่ยิงเลเซอร์ขึ้นไปที่แฮชแท็กทั้งหมดเนี่ย
คือที่ยิงเลเซอร์ขึ้นไป อ่าเมื่อวานนี้โพสต์เอาไว้นะครับ ค่ะ
สะพานพระรามแปดอยู่ในความรับผิดชอบของกรมโยธานะฮะ ภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานคร
ก็มีคำถามตามมาทันทีว่าเอ๊ะทำไมถึงอนุญาตถ้าอนุญาตแบบนี้เนี่ย
มันจะเป็นการเข้าข้างพักใดพักหนึ่งหรือไม่นะครับวันนี้นักข่าวก็ไปถามผู้ว่ากอทมทันทีนะครับ
อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ผู้ว่ากอทมบอกว่ากอทมได้รับหนังสือขออนุญาตจากนางสาวทิพานัน ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพรรค
รวมไทยสร้างชาติ เพื่อขอใช้สถานที่สวนหลวงพระรามแปด และลานริมแม่น้ำศาลาแปดเหลี่ยม และไฟฟ้า บริเวณใต้สะพานพระรามแปด
ขอใช้ในช่วงระหว่างวันที่แปดถึงสิบสองพฤษภาคม ใช้ตั้งแต่เวลาสองทุ่มถึงตีสองของทุกวัน
แล้วมีเอกสารแนบท้ายระบุว่าเป็นรูปขอใช้พื้นที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ติดริมแม่น้ำ พื้นที่เท่าไหร่เท่าไหร่นี่เห็นไหมนี่เขาขอใช้มา

รวมไทยสร้างชาติ ผู้ว่ากทมบอกว่าหนังสือที่ระบุมาว่าขอใช้พื้นที่
รณรงค์หาเสียงและประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แต่ไม่ได้ระบุเรื่องยิงเลเซอร์
อ่า ทีนี้มันก็เลยเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนระหว่างสำนักการโยธาเกี่ยวกับจุดประสงค์
ในการขอใช้พื้นที่ คือเจ้าหน้าที่ก็ไปเข้าใจว่าขอใช้พื้นที่เพื่อไปจัดปลาใส
คือไม่ได้สังเกตว่าเออฉายข้อความฉายแบบไหนยังไง โอ้โหแล้วพอมาเห็นเนี่ยอุ้ย ฉายขึ้นไปนู่น เสาสะพานพระรามแปดแบบนี้เลยเนี่ยฮะ อืม เราคิดว่าเป็นการหาปราศัยปกติ แต่เอกสารแนบเนี่ยเขามีพูด
อยู่เรื่องการฉายข้อความก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนขอนะเข้าใจว่าเราอาจจะไม่ดูละเอียดตรงจุดนี้พอเราทราบแล้วจริงแล้วก็คง ไม่อนุญาตให้การมีการฉายนะพอเราเห็นว่าจริงแล้วการฉายบนเสาเนี่ยอาจจะมีประเด็นในแง่ที่ว่า
เรื่องคนขับรถไปขับรถมาเรื่องความสนใจเรื่องพื้นที่ที่อยู่นอกที่เรากำหนดไว้
แล้วก็ คนไปเห็นหนังสือการขออนุญาตนะฮะเขาก็เลยไปตั้งข้อสังเกตเรื่องการยื่นเอกสารนะครับท่านผู้ชมครับ
การยื่นเอกสารเนี่ย ในใบ ลงเลขรับเนี่ย ระบุวันที่เจ็ด พฤษภาคม

ตั้งแต่แปดพฤษภาคมที่ยื่นเอกสารเจ็ดพฤษภาคม
ผู้ว่ากอทมบอกว่านางสาวทิพานันส่งเอกสารเข้าระบบช่วงบ่ายเจ็ดพฤษภาคมแล้วนะฮะ
แต่ระบุขอแปดพฤษภาคม เพราะเข้าใจว่าเวลาราชการวันจันทร์เนี่ย
ราชการถึงจะเปิดดูเอกสาร ส่วนการหาเสียงด้วยการยิงเลเซอร์จะผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่
อันนี้ไม่เกี่ยวกับกทมต้องขึ้นอยู่กับกกต ซึ่งก็ให้ปลัดกทมเนี่ยทำรายงานข้อเท็จจริงส่งให้กับกทมแล้ว
นี่นะฮะ ตัวย่อเยอะจังเลยพี่อุ๋ย
อ่า เรื่องนี้ก็ทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติก็งานเข้าแล้วฮะ วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติ ต้องออกมา ใช่ค่ะ
แถลงยืนยันนะครับทุกผู้ชมครับ บอกว่านางสาวทิพานันขออนุญาตปลัดกทมแล้ว และเป็นการดำเนิน
และทำหนังสือตักเตือนไปแล้วพร้อมสั่งให้หยุดทำทันที
โดยในหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงเนี่ยบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
บอกจากการตรวจสอบพบว่านางสาวทิพานัน ขออนุญาต
ด้วยการทำเป็นจดหมายส่วนตัว ไม่ได้หารือหรือแจ้งพรรคให้ทราบอืม
หรือขออนุญาตพักแต่อย่างใด เออเคสแบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่า
แล้วเคสแบบไหนคือเป็นการส่วนตัวแต่ถือเป็นคนของพักไหม
จะต้องร่วมรับผิดชอบไหมหรือส่วนตัวคือส่วนตัวไปเลย
ถ้าใครในคนเทมพักไปทำอะไรส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัว คนถามกันเยอะ
คือเขาเป็นคนของพักแน่เพราะว่าเขาเป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
ซึ่งผู้สมัครสอสอของพักการเมืองต้องเป็นสมาชิกพักใช่ไหม
แต่ทางพักบอกว่าเขาไปขอส่วนตัวเป็นการดำเนินการโดยส่วนตัวโดยภารการ
คือในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามพัก
แต่ที่ขึ้นเนี่ยก็ขึ้นเรื่องของหมายเลขยี่สิบสองอืม
ไม่ได้ขึ้นอ๋อเพราะเขาเป็นบัญชีรายชื่อแต่คุณทิพนันก็เป็นบัญชีรายชื่อไง
ใช่ไหม ก็ต้องไปถามบิ๊กตู่นะแคนดิเดตนายกของพักรวมไทยสร้างชาติ
ใช่ค่ะ วันนี้มีประชุมครมพอดีนะฮะ
ตอนนี้ยังทำหน้าที่นายกอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับนี่ฮะช่วงที่เดินออกมานะฮะ
คือปกติเนี่ยนักข่าวบอก เวลาไปไหนเนี่ย
ถ้าไม่นับการหาเสียงนะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย
ก็จะเห็นนางสาวทิพานันเนี่ยอยู่ใกล้บิ๊กตู่
อยู่ตลอด คือถ้าสัมภาษณ์ต้องเห็นคุณทิพานันอยู่ในจอ
เหมือนคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับแต่วันนี้ไม่เจอนะฮะท่านผู้ชมครับ
มีช่องว่างเห็นไหมคะ อ่านี่ฮะ
พลเอกประยุทธ์ บอกว่าตอนนี้อันนี้กล่าวในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะ
บอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติ กำลังดูข้อกฎหมายข้อเท็จจริงต่าง
และได้คุยกับทางนางสาวทิพานันแล้ว เอาลองฟังนะฮะว่าบิ๊กตู่ว่าอย่างไร
ก็เห็นว่ามีการขออนุญาตขอเยอะอะไรไปแต่ทางพรรคก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ทราบในเรื่องนี้มาก่อนนะนะ ก็คงเป็นความหวังดี
คนทำอะ มีอะไรอีก ไม่ต้องคุยสิก็ต้องคุยแล้วล่ะเมื่อเช้าคุยกันไปแล้ว มีอะไรอีก เรื่องดีๆไม่ได้ถามเรื่องดีๆบางสิ อ่า พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ ก็ถือว่าเขาก็ทำไปเ ป็นความ หวังดีของ คนทำ ว่ามีการ ขออนุญาตไหมอะไรต่างๆ ในทางพรรคก็ ยังไม่ได้ทราบเรื่อง นี้มาก่อน นะนะค่ะ
ถูกผิดอย่างไรเดี๋ยวจะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง
ทุกผู้ชมครับต้องถามกรกตนั่นแหละ
ใช่เพราะว่าผู้ว่ากรทมบอกแล้วว่าอันนี้เป็นส่วนรับผิดชอบของกรกต
คือไอ้เรื่องว่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรนะครับ
บอกว่าตามหลักกฎหมายและรูปแบบการยิงเลเซอร์ดังกล่าวเนี่ย เป็นการหาเสียงผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง
ไม่เข้าข่ายขัดกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยวิธีการหาเสียงเพราะไม่นับเป็นป้ายหาเสียง
ถ้าหาเสียงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดอยู่อีกแบบนึง
แต่ถ้าเป็นป้ายที่เราเห็นตามถนนเนี่ยเขาจะมีกำหนดใช่ไหม ชัดเจน
ว่าป้ายคุณต้องเล็กใหญ่ขนาดไหน ต้องตั้งตรงไหนอยู่ตรงไหนได้ไม่ได้
กว้างคูณยาวคูณสูงแต่อย่างนี้ถือว่าเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์
เพราะฉะนั้นไม่ได้ขัดกฎหมายเรื่องรูปแบบของป้ายหาเสียงเลือกตั้ง
ขณะเดียวกันนะครับประธานกรกตนายอิทธิพรบุญประคองนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อกอทมเขาอนุญาตทางพักรวมไทยสร้างชาติ
ถ้าเกิดจะมีพักอื่นบอกอ้าวถ้าเกิดไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่องสื่ออิเล็กทรอนิกส์
ถ้าพักอื่นเขาขอก็สงสัยก็ต้องอนุญาตแล้วมั้งเพื่อความเป็นกลาง

อันนี้เป็นการพิจารณาของแต่ละหน่วยงานตามปกติวิสัยนะครับ อ้าว เหลืออีกกี่วันละอรัชพร

หาเสียงได้ถึงหกโมงเย็นวันเสาร์นั้นหมายถึงเดินเดินปราศัย

เดี๋ยวเกิดมีพักอื่นเข้าไปขอกันเต็มเลยทำยังไงเนี่ยทีนี้
ไม่รู้ว่าสะพานมีกี่มีกี่แห่งพอหรือเปล่า

วันนี้ไปที่จุดที่มีการยิงเลเซอร์นี่ฮะสะพานพระรามแปดนะครับ

ตามที่เขาขออนุญาตมาแต่ว่า ทางพักรวมไทยสร้างชาติ
นี่เขาบอกให้ให้หยุดทันทีเลยใช่ไหมอืม

ค้าแม่ค้าใต้สะพานพระรามแปดบอกว่าไม่เคยเห็นพักไหนหาเสียงแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
แต่ความจริงแล้วมันก็เป็นพื้นที่ส่วนรวมพื้นที่สาธารณะ
มันก็ไม่ควรจะเอามาใช้หาเสียง เกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองหรือเปล่า
นี่ที่คุณลุงคุณป้าเขามองนะ
เดี๋ยวต้องดูการขยายผลต่อไปหรือว่า

ก็ถ้าภาคอื่นจะทำก็ก็ได้

ไปดูภูมิใจไทยกันหน่อยนะคะวันนี้ฟ้องแล้วค่ะ
ทำให้คะแนนนิยมของพักภูมิใจไทยเนี่ยลด ลงนะคะอ่าตัวนี้

นี่คือนายกมลศรีสวัสดิทนายความพักภูมิใจไทยนะคะบอกว่า
นายอนุทินหัวหน้าพักเนี่ยหารือทีมกฎหมายแล้ว
หลังจากที่คุณชูวิทย์บุกจะประชิดตัวคุณอนุทิน

ลักษณะคือมีการกล่าวหาว่าร้ายคุณอนุทินกับพัก
กระทบกับชื่อเสียงพักอย่างมาก
เรื่องนี้ฟ้องหมินประมาทตามพรบประกอบการเลือกตั้ง
สารรับไต่สวนมูลฟ้องแล้ว ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ
คุณชูวิทย์เดินหน้า คัดค้านกัญชาเสรีใช่ไหม
เขาก็ไปทุกที่เนาะพักไหนปลาใสเขาไปหมดนะ
ประชาธิปัตย์เจอมาแล้วเพื่อไทยเจอแล้ว
ก้าวไกลเจอแล้วภูมิใจไทยก็เจอมาแล้วเหมือนกัน
วันนี้ขี่จักรยานมาเลยจ้านี่
ขี่จักรยานนะคะวนรอบวงเวียนหนึ่งหมู่บ้านเศรษฐกิจย่านเพชรเกษม
แล้วก็ไปทักทายพูดคุยกับนายวัชระเพชรทอง
ผู้สมัครสอสอกทมพักประชาธิปัตย์

ซึ่งคุณวัชระบอกว่าเห็นด้วยกับคุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์ก็พูดถึงเรื่องการถูกฟ้องร้องจากพักภูมิใจไทย

ที่ยื่นร้องปปชให้ตรวจสอบเรื่องที่ดินถนนสุขุมวิทย์ตรงสวนชูวิทย์
คุณชูวิทย์บอกว่ามันเป็นการตั้งใจถล่ม

ก็ไม่นะก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อ
แล้วก็บอกด้วยว่าพักภูมิใจไทยกลัวคะแนนนิยมจะลดลง
เลยพยายามยื่นคำร้องต่อสารขอคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้พูดพาดพิง
เพราะทนายเขาก็บอกเหมือนกันว่าจะยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
สั่งห้ามคุณชูวิทย์รบกวนการหาเสียงของผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยในทุกที่
แต่คุณชุวิตขอฝากถึงคุณอนุทินว่า
พฤษภาปราศัยใหญ่วันศุกร์นี้ เผลอๆอาจจะได้เจอกันนะ เข้าใจว่าเพราะประเด็นนี้ผมจะ แค่อีกไม่กี่วันก็จะจบแล้ว หรือกลัววันปราศัยใหญ่ผมไปที่อินดอร์หัวหมากเดี๋ยวผมไปจริงๆนะ
คือมีผู้สมัครสอสอถือหุ้นในกิจการสื่อ

ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของคุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลด้วย
ซึ่งเขามีฐานะเป็นผู้จัดการมรดกก็มีการปรึกษาและแจ้งต่อปปชไปนานแล้ว
น่าจะเป็นการวางกระแสข่าวเจตนาสกัดพักก้าวไกลที่มาแรงตอนนี้หรือเปล่า
คุณทิมก็บอกว่าขออย่าหวั่นไหวไม่มีอะไรขัดขวางก้าวไกลได้อีก
ซึ่งคุณนิกแสงสุรินาวินผู้สมัครกรุงเทพเขตสิบเจ็ดคลองสามวา
ภูมิใจไทยก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่า
คุณทิมจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้ปรากฏหลักฐานว่าคุณสละมรดก
ถ้าหุ้นเป็นของกองมรดกผู้ถือหุ้นก็คือคุณทิมในฐานะผู้จัดการไม่ใช่เหรอ
คุณนิกบอกว่าผมเคยอยู่อนาคตใหม่นำเรื่องหุ้นไอทีวีไปปรึกษาทีมกฎหมายของพรรค
พักบอกไม่เป็นอะไรแต่ไม่ได้เป็นสอสอถ้าได้เป็นจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแบบคุณธนทร
พอผมย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยก็เลยอยากจะแนะนำให้จัดการเรื่องหุ้นไอทีวีให้เรียบร้อย
ส่วนอีกเรื่องรวมไทยสร้างชาติเขาบอกพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกหรือเปล่า
ผู้สมัครพักหลายจังหวัดทั้งเลยพัทธลุงสะแก้ว
คือคุณสุธิรักวันเพ็ญผู้สมัครเขตสองบอกปลดเลยปลดป้ายหาเสียงออกให้หมด
ที่ติดบนรถพลิกอัพที่ทำการพักปลดให้หมด

ยังสิแต่ไม่เอาแล้วไม่ลงไม่เลือกมาแล้ว
ถูกหลอกให้ลงสมัครแล้วไม่ได้รับการดูแลถูกลอยแพ้อย่างนี้จะไปเลือกอะไร
เขาบอกแบบนั้น
เขาบอกตอนติดต่อให้สมัครนะพูดดิบดีจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายจนถึงการเลือกตั้ง
ตั้งแต่ทำมาจนจะเลือกตั้งอยู่แล้วอีกห้าวันเนี่ยได้ครั้งเดียวเอง
ที่เหลือนี่ออกเองหมดเลยหลายแสนเป็นหนี้รวมตัวกันหลายร้อยเขตทวงถามพรรคให้แก้ไข
พอครบกำหนดเส้นตายแล้วพักไม่แก้ก็ปลดป้ายมันซะเลย
นี่นี่ทำแล้วนี่ทำอยู่ แต่ไม่รู้ได้ทำต่อไหมเพราะปลดป้ายลงไปแล้ว